สำหรับการดำเนินคดีกับเสียอ้วนนะครับ

วันนี้ยังคุมตัวไว้ที่สพนาจอมเทียนนะครับ
เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ
ติดตามล่าสุดจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสพนาจอมเทียนที่จังหวัดชนบุรีครับ
คืนนี้เสียอ้วนจะถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียน

ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาในวันพรุ่งนี้
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ
เพราะเกรงว่าเสียอ้วนนั้นอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงติดกล้องวงจรปิดอีกสองตัวด้วยครับ
หลังควบคุมตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพครบทั้งห้าจุดแล้วในช่วงเย็นนะครับ
ก็คือที่เขาชีจันทร์จุดทิ้งปืนข้างทางรถไฟ
จุดนัดพบที่ปั๊มน้ำมันร้านเช่ารถแล้วก็บ้านเช่าย่านนาเกลือ
ก็คุมตัวเสียอ้วนนะครับกลับมาที่สถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนในช่วงเย็น
โดยคุมตัวไปที่ห้องสอบสวนก่อนนะครับแต่ไม่นานก็นำตัวเสียอ้วนขึ้นไปยังห้องควบคุมผู้ต้องหาอยู่ที่ชั้นสองของโรงพัก
จากนั้นในช่วงค่ำมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้สั่งอาหารจากร้านอาหารตามสั่งข้างโรงพักนะครับ
โดยสั่งเป็นอาหารรสจืดแล้วก็นำน้ำเปล่าขึ้นไปให้
โดยเสียอ้วนได้กินกล้วยน้ำว้าที่นำติดตัวมาด้วยนะครับที่ไม่ได้นำอาหารรสจัดไปให้ก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาท้องเสีย
แต่ไม่ทราบว่าเสียอ้วนรับประทานอาหารหมดหรือไม่นะครับ
โดยด้านบนของโรงพักชั้นสองนั้นก็มีห้องควบคุมผู้ต้องหาอยู่สองห้องนะครับแบ่งเป็นห้องของชายแล้วก็หญิง
วันนี้มีผู้ต้องหาคนเดียวก็คือเสียอ้วนนะครับโดยไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปด้านบนรวมถึงผู้สื่อข่าวด้วย
แต่ก็ไม่มีญาติหรือว่าคนรู้จักของเสียอ้วนเดินทางมาติดต่อขอพบหรือว่าขอเยี่ยมเสียอ้วนแต่อย่างใดครับ
โดยบริเวณห้องควบคุมนั้นจะมีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนผลัดเปลี่ยนการเฝ้าเสี่ยอ้วนไม่ให้คลาดสายตานะครับเพราะกลัวว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตายโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
แล้วก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งที่ผ่านมามีชุดสอบสวนของเจรตำรวจแห่งชาติ
ขึ้นไปสอบสวนเสียอ้วนเพิ่มเติมด้วย
ของเสียอ้วนนะครับที่ได้นำไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลายจุดนะครับก็นำกลับมาจอดไว้ที่สพนาจอมเทียนเหมือนเดิม
โดยรถทุกคันนั้นก็ทำการตรวจเก็บลายนิ้วมือแล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเช้าก็คาดว่าจะนำตัวเสียอ้วนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ
หากไม่มีชุดสืบสวนที่จะต้องการมาสอบสวนเสียอ้วนเพิ่มเติมก็คาดว่าจะสามารถนำไปฝากขังได้ในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ